คุณผู้ชมตามต่อค่ะความคืบหน้ากรณีคดียิงเด็กเทคนิควัยสิบหกปีเสียชีวิตน้องผู้เนี่ยนะคะ ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยจับตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วในยีน
เขาบอกว่าที่ผมทำไปเนี่ยเพื่อป้องกันตัว

ตอนที่พ่อแม่ของน้องผู้เนี่ยมารับศพพ่อแม่ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ที่วัดนกเนน วัดพรหมวงศา ตามเขตให้ตามคนที่ทูกหินทูก ไปด้วยเถิด ซูมซูมได้ไหม ไปด้วยเธอ สาธุปักที่กระถางธูปเลยครับ กลับวัดนะลูก ครับแล้ว ยกกระถางธูปกับลูกขึ้นมาเลยครับ เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว

ธีที่เชิญดวงวิญญาณ พ่อกับแม่ยังร้องไห้
ยังทำใจไม่ได้นะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็มีการจุดทูบ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องผู้นายพงพีระสุขโคตรอายุสิบหกปี
จุดตรงนี้ค่ะที่ซอยระนองสองอยู่ไม่ไกลจากวิทยาลัยเทคนิคดุสิต
จุดที่โดนกลุ่มคนร้ายมากันสามคน
แล้วก็มายิงน้องผู้เสียชีวิตเมื่อวันจันทร์นะคะ
พ่อแม่ร้องไห้แล้วมีการนำอาหารที่น้องผู้ชอบมาวางให้

แล้วก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่จะไปประกอบพิธีที่วัดพรหมวงศารามเขตดินแดงนะคะ
ซึ่งตอนทำพิธีน่ะศพของน้องผู้อยู่หลังรถ
เพราะว่าครอบครัวน่ะเพิ่งไปรับศพน้องมาจากนิติเวชโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นี่นะคะคุณผู้ชมครอบครัวเนี่ย จะตั้งศพน้องผู้ที่สาราสอง
ที่วัดพรหมวงศารามมีเพื่อนๆครูอาจารย์แล้วก็ญาติๆเนี่ยมาร่วมในพิธี
คุณแม่เล่าให้กับทีมข่าวฟังแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
แม่บอกว่าอยากให้คนที่ก่อเหตุมารับผิดชอบ
แม่เนี่ยมีลูกคนเดียวนะแล้วผู้เนี่ยเป็นลูกชายที่เป็นความหวังของครอบครัวเลย
หัวใจแม่แตกสลายไม่มีกำลังใจแล้ว
ตอนนี้ กำลังใจแม่พังยับเยินไปหมดแล้ว
แม่เล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยนะแม่เคยบอกผู้
ไม่อยากให้ผู้เรียนที่นี่เลยพ่อก็ห้ามเหมือนกัน
ซึ่งผู้น่ะบอกกลับมาบอกว่าแม่พ่อถ้าเกิดผู้ไม่ได้เรียนต่อที่เนี่ย
ผู้จะไม่เรียนแล้วนะพอแม่ฟังความตั้งใจของผู้
แม่ก็เลยไม่ห้ามค่ะแล้วเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
น้องผู้เข้ามาหาแม่ตอนก่อนจะออกไปเรียนนะ
กอดแม่บอกรักแม่และนั่นคือกอดสุดท้ายค่ะ เขามากอดแม่ เขามากอดแล้วเขา
ก็บอกว่าหนูรักแม่นะ หนูจะรีบกลับบ้าน อืม นั่นแหละแม่ไม่รู้ว่านี่เป็นเกาะสุดท้ายของลูก มันคือเกาะสุดท้าย
ค่ะคือถ้าตอนนั้นแม่ไม่ได้ถ้าเขาแบบไม่รีบไปอะไรอย่างนี้นะ
แล้วว่าแม่เหลืองแม่ไม่ได้เข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้
เขาก็ถ้าแม่อยู่เขาก็จะกอดหนูรักแม่นะ
หนูรักแม่หนูรักแม่แบบนี้แม่จะได้ยินทุกครั้ง
แต่หลังจากนี้แม่ไม่ได้ยิน

แล้วก็ตอนคืนคุณแม่ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่รู้ว่ามีการจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ ร้องไห้ หนัก ไป ค่ะเขาไปที่อะไร
ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าลูกเสียชีวิต
แม่จะพยายามไม่ร้องไห้อีกเพราะอะไรรู้ไหม
กลัวลูกชายห่วงขอให้ลูกไปสู่สุขติ
ส่วนคนที่กระทำขอให้รับผิดแบบลูกผู้ชาย
อายุยี่สิบสองปีเขาเรียกกันยีนไซน้อยนะ
คุณผู้ชมนี่อายุยี่สิบสองนะย้ำอีกที
เขาโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
พยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนโดยใช่เหตุและพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะครับ
ยีนไปโดนตำรวจสืบนครบานเนี่ยตามจับได้ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามแยกห้า
ตอนที่ยีนเนี่ยออกมาซื้อของ เจ้าตัวสารภาพว่าเขาก่อเหตุไปเพื่อป้องกันตัวจากกลุ่มของน้องผู้
เนื่องจากกลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มของยีนเนี่ยโดนทำร้ายก่อน
จากนั้นครับคุณผู้ชมตำรวจคุมตัวยีนไปไปค้นที่บ้านในย่านไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจไปค้นบ้านสักพักหนึ่งแล้วขับรถออกไป
ตอนที่ยีนเนี่ยนั่งอยู่ในรถไม่ได้ลงรถเลยครับ
เพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่ายีนก็เป็นลูกชายคนเดียวของบ้านนะ
แต่อันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เขาขายน้ำกระท่อมด้วยฮะ
ทีนี้ช่วงเย็นเนี่ยที่ตำรวจคุมตัวยีนมาที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างเนี่ย
รวมถึงทางผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
อย่างพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาแล้วก็ได้ร่วมสอบปากคำด้วย
สอบปากคำอยู่สองชั่วโมงเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แล้วตำรวจเนี่ยก็เปิดกล้องวงจรปิดอะยีนยีนดูนะ
จุดนี้นะใช่ยีนไหมใช่ครับแล้วจุดนี้ล่ะใช่เราไหม
ใช่ครับ ใช่คือยีนก็ยอมรับว่าเนี่ยผมเอง ตำรวจชี้ให้ดูเลยนะ
แล้วก็ยึดปืนของกลางเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะคะทีนี้ท่านเอ่อ
พลตำรวจโทษธิติเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้ รู้ชื่ออีกสองคนแล้วนะ
อยู่ระหว่างการตามตัวเพราะว่าก่อเหตุสามคน
ยีนจับกลุ่มตัวได้แล้วรู้อีกสองคนแล้วด้วย
ก่อนเกิดเหตุทั้งสามคนเนี่ยดื่มน้ำกระท่อม
แล้วก็ชวนกันมาหาเรื่องเด็กที่จะเดินไปที่เทคนิคดุสิต
แล้วมาเจอกลุ่มของน้องผู้ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็เลยขี่รถไปประกบแล้วก็ชุนละมุนยีนบอกแบบนี้
ในออฟคนซ้อนท้ายโดนแทงเจ็บ
ผมก็เลยยิงฝั่งนั้นยิงผู้อะคดีนี้เนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันเลยนะ
เพราะว่าตัวนายยีนเขาไม่ได้มีสถานะเป็นนักศึกษาตอนนี้
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมติดต่อจะขอมอบตัว
ถามว่าทำไมจะขอมอบตัวก็เขาได้รับบาดเจ็บ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเจ็บกันทั้งสองฝ่าย
แล้วตำรวจก็ไปตามตามโรงพยาบาลต่าง
ว่ามีใครมารักษาที่โรงพยาบาลไหมจากอาการบาดเจ็บไม่มี
ก็คือสรุปว่าคนที่จะติดต่อขอมอบตัวคือคนบาดเจ็บถูกฟันนะ
แต่ยังไม่เข้ามามอบตัวแต่นายยีนเป็นคนที่ตำรวจบุกไปจับตัวได้
ใช่งั้นแปลว่าตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่ง
ที่รู้ชื่อแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อมา
พอหลังจากนั้นตอนเกือบสองทุ่ม
ตำรวจก็คุมตัวนายยีนออกจากห้องสอบสวน
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามหลายอย่างแหละ
แล้วเดี๋ยวลองดูค่ะคุณผู้ชมยีนจะตอบอะไรนักข่าวไหม
นี่ไงเห็นไหม
คือสิ่งที่ยีนตอบมาเพราะว่าตอนที่นักข่าวถาม
อยากขอโทษอะไรแม่ของคนตายไหม
ยีนก็เลยยอมพูดยอมพูดมาว่าแบบ
ขอโทษนะ ขอโทษแต่ยีนบอกแบบนี้
บอกว่าถ้าพวกผมไม่ทำนะ
เพื่อนผมก็ตายตัวผมก็ตาย

นี่ไงยีนก็ถึงบอกไงว่าที่ผมทำ
เป็นเพราะผมป้องกันตัว ใช่อืมอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของยีน นะใช่คำกล่าวอ้างจริงฮะเพราะตำรวจ
บอกว่าต้องตรวจสอบเชิงลึกดูคลิปวงจรปิดให้ละเอียดว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
เพราะตอนนั้นเป็นช่วงชุลมุนซึ่งตำรวจยอมรับว่า
เหตุการณ์มันเร็วมาก ครับ